เห็นพูดถึงเรื่องอาวุธปืนใช่ไหมนึกถึงคลิปนี้เมื่อวานนี้ค่ะ
ก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะเลยเหมือนอย่างด้านหลังเนี่ย
ไปเรียนหรือไปรบพอไปตรวจที่บ้านพักครูร้างเนี่ย

วันสถาปนาสถาบันเนี่ยหนึ่งกุมภาปีครบแปดสิบแปดปี
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ย้อนไปดูคลิปที่มีการยิงปืนขึ้นฟ้ากันอีกสักรอบค่ะ

ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าไปตรวจสอบภายในสถาบัน
ว่ามีอาวุธปืนอะไรแบบนี้เยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะ
เพราะว่าทางเพจอาชีวะนิวเนี่ยนะคะ
เขาลงเอาไว้เมื่อวานนี้แล้วก็บอกว่าเปิดคลิป
นักศึกษาแห่งหนึ่งย่านพญาไทมาเรียนหรือมารบสุดอุกอาจ
กระหน่ำยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราเนี่ยก็มีการติดต่อไปยังสถาบัน
ก็คือที่อุเทรนถวายถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้วันที่สองกุมภาใช่ไหมคะ
ซึ่งจริงแล้วที่อุเทรนถวายน่ะ
สถาปนาครบรอบวันสถาปนาคือหนึ่งกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ แปดสิบแปด ปีสถาปนาสถาบัน
แล้วทีนี้นักข่าวของเราก็เลยถามถึงคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ว่าเออมันเกิดอะไรณตอนนั้นนะเมื่อวานนี้นะ

ทีนี้พอหลังจากจบข่าวเที่ยงช่วงบ่ายๆเนี่ยนะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผู้กำกับสนปทุมวันแล้วก็ชุดสืบ
พร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมากันประมาณแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ นายเลยค่ะคุณผู้ชม
เข้ามาในพื้นที่สถาบันอุเทรนธวาย
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปเก็บหลักฐาน
จุดที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนั้นก็คือสนามย่า
ตอนไปถึงนะยังเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสิบเจ็ดปลอก
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามสองเนี่ยสามปลอก
ทีนี้ไปเจอตัวนักศึกษาบางคนก็กำลังนอนอยู่ในสถาบันนี่แหละ
ก็มีการนำตัวนักศึกษาไปตรวจเขม่าวดินปืนที่มือ
ทีนี้ไม่ได้ตรวจสอบแค่ตรงสนามย่าอย่างเดียวคุณผู้ชม
ไปตรวจสอบที่เขาเรียกว่าเป็นบ้านพักครูบ้านพักอาจารย์
แล้วมันเป็นลักษณะคือเหมือนกับเป็นบ้านร้าง
ไม่ได้มีครูอาจารย์พักอยู่ที่นี่แล้ว
อยู่ด้านหลังโรงรถอาคารห้าค่ะ
ไปรื้อเตียงไปดูซิใต้เตียงมีอะไรเนี่ย

และที่สำคัญพอเทออกมาอาวุธทั้งนั้นแหละฮะ

ใช่ค่ะก็เจออาวุธมีดสี่สิบสี่เล่ม
มีกระสุนปืนขนาดเก้ามมเก้านัด
แล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกหกนัด
ทีนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะแน่นอนแหละ

ก็ตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่ากระสุนปืนที่มันยิงขึ้นฟ้า
ตกใส่หัวของคนที่เดินอยู่แถวนั้นเอาจะทำยังไง
ตรงนั้นมันเป็นย่านธุรกิจเป็นใจกลางเมืองเลย

มีทั้งจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอยู่ติดกับสยามอีก
แต่สิ่งที่สำคัญคือพกพาอาวุธปืน
จนกระทั่งเอาเข้ามาในสถาบันการศึกษาเนี่ย
แล้วก็ยิงกันในสถาบันการศึกษาเนี่ย
มันมันทำได้ยังไง ครับ ใช่อะสิเออ
เดี๋ยวลองฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยนะคะ
เพียงแต่ว่าตรงนี้ต้องขอเวลาว่าเราจะพิสูจน์ทราบว่า

ฐานะผู้ใหญ่ก็คิดว่ามันไม่เหมาะหรอกครับนะในสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นที่

จะมาใช้ การยิงปืนเพื่อเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอนัก

หรือเปล่าแต่พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่สนามย่ายังเจอ
ปลอกกระสุนอยู่ไงคะ อันนี้หลักฐานสำคัญ
เลยนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้สังคมก็แสดงความ
ทำไมเด็กไปเรียนหรือว่าไปรบที่สถาบัน
แบบนี้ผู้บริหารของสถาบันทำอะไรอยู่ทำ
ถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ซึ่งต้นเหตุของปัญหาจริงมันคืออะไร

หนึ่งในคนที่แสดงความคิดเห็น

เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใกล้กับจุดนั้นก็ได้นะ
เพราะก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์สอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์

เรียกร้องให้นายก

ปิดสถาบันนี้ชั่วคราว

เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจพบอาวุธปืนตรวจพบมีดอะไรเนี่ย

เมื่อเช้าโทรศัพท์ไปสอบถาม

พลตำรวจตรีสำเริงสวนทอง

เมื่อวานเราก็คุยกับท่านวันนี้ก็ต้องคุยอีกนะฮะ
คำถามคุณสืบสกุลหลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะบ้านพักครู
ต่อให้ครูไม่ได้เข้าพักหรือว่าเป็นบ้านพักครูร้าง
แต่พอไปตรวจเจออาวุธเนี่ยมันหมายความว่ายังไงอะ
ครูไปยึดอาวุธเด็กได้แล้วเอามาเก็บไว้
หรือครูรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วย
หรือมันเป็นคลังอาวุธภายในสถาบัน

เขามีสถาบันแล้วก็เก็บเป็นคลังอาวุธอยู่หรือเปล่า
อืมทีนี้สอบถามรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ท่านก็บอกนะบอกว่าอาวุธที่ไปเจอเนี่ย
มีดต่างเนี่ยที่บ้านพักครูเนี่ย
ไม่ใช่ของครูที่ยึดมาจากเด็กนะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยงัดบ้านพักตรงนี้

แล้วเด็กก็เข้าไปแอบนอนด้วย
แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นที่เก็บอาวุธเอาไว้

ส่วนเรื่องของการตรวจเขม่าวดินปืนจากนักศึกษาทั้งแปดคน
ก็เดี๋ยวต้องรอผลตรวจสอบอีกสองวันนะ
ถึงจะรู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ไหม
แล้วทีนี้ต้องมีการเร่งตรวจสอบวงจรปิดแล้วค่ะ

หาเลยว่าเด็กคนไหนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็เอาทั้งหมดมาแจ้งข้อกล่าวหา
ก็เลยถามท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานว่า
ท่านคะหลังจากนี้จะมีการมาปิดล้อ

ก็ไม่ได้มีเหตุผลให้ต้องไปตรวจค้นซ้ำนะ
เพราะว่าใช่คือท่านให้เหตุผลแบบนี้คุณ
ว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่มากันแปดสิบกว่านาย
ก็ตรวจสอบแล้วยึดอาวุธได้หมดแล้ว

เพราะอาวุธที่ยึดส่วนใหญ่มันเป็นมีดไงคุณ
เป็นมีดแต่ว่าที่เห็นในคลิปเป็นปืน

ต้องดูนะว่าเป็นปืนของใครกระบอก
หรือว่ากระบอกใครกระบอกมันหรือว่ายังไงฮะ
ก็บอกนะคะสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำอะ

ทั้งในและนอกเครื่องแบบรอบสถาบัน
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ต่างที่อาจจะเกิดขึ้นแล้ว
อันนี้ต้องตรวจให้เจอนะ
เพราะว่าตรวจเจออาวุธมีดโดยส่วนใหญ่ปลอกกระสุนก็เจอ
แต่ว่าอาวุธปืนมันต้องยึดมาให้ได้
คือที่เห็นอยู่มันก็หลายกระบอกมากอะค่ะ